เดี๋ยวให้น้องมิ้นกับคุณผู้ชมช่วยอ่านหน่อยว่าอ่านออกหรือเปล่า
ใบลงบันทึกประจำวันใบนี้มันเขียนว่าอะไร

คดีอะไรเนี่ยถึงจะอ่านออกได้

ผมว่าปฏิรูปไอ้นี่ก่อน เขียน อะไรเอาอ่าน สิฮะ

นี่มันลายมือใช่ไหมครับนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเอ็กซาราวุฒิร้อยเวร
ประชาชนโพสต์เอกสารรายงานประจำวัน
เกี่ยวเรื่องกับของคดีที่เขียนด้วยลายมือ

โดยจากในภาพคือแน่นอนมันแทบจะอ่านไม่ออก

เออเขาก็โพสต์ว่าจะปฏิรูปตำรวจ
ผมว่าปฏิรูปไอ้นี่ก่อนเขียนอะไร

ชาวเน็ตเขาช่วยกันแกะลายนิ้วมืออันนี้ลายมือนี้อ่านออกแต่เพียงว่ารถมีซูบิชิทะเบียนอ่ะเขาอ่านออกเหมือนที่น้องมิดอ่านออกอ่านออกแค่ว่ารถมีซูบิชิทะเบียนยอหญิงงองูห้าหกหกหนึ่งส่วนที่เหลืออ่านไม่ออกเลยครับว่ามันคืออะไรส่วนด้านบนระบุสถานีจำรวจก็มีชาวเน็ตช่วยกันแกะแล้วว่าอ่านว่

นครราชสีมาชี้แจงแบบนี้เลย เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนคนหนึ่งเดินทางไปลงบันทึกประจำวันอุบัติเหตุรถยนต์ชนทรัพย์สินราชการเสียหายคือไปชนเครื่องกั้นทางรถไฟเสียหาย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเสมียนประจำวันต้องพิมพ์ พิมพ์ใบลงบันทึกประจำวันด้วยคอมพอืมิวเตอร์ แต่ในวันนั้นเนี่ยระบบมันขัดข้อง ทำให้ตำรวจนาย ค่ะ

ก็ยอมรับว่าจะปรับปรุง เขียนให้ดีขึ้นให้อ่านออกมากขึ้น อันนี้คือเอกสารที่ที่ใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์นะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละอ่านออกเขียนง่ายสบายๆ แต่ ว่า เออแต่ เนี่ยเขาบอกเขารีบก็เลยเขียนแบบนี้ ฮะ แต่รีบยังไงก็ก็ขอให้อ่านออกทีเถอะครับ นะฮะ มันเป็นเรื่องของคดีควาเพราะว่ามัน เลือก ฟอนต์ได้อะไรได้ อ่า เป็นเหตุสุดวิสัย อีก สักนิดนึงนะคะเนาะมเป็นผลทางกฎหมายแบบนี้ถ้าเอาไปทำอะไรต่อมันก็อ่านไม่ออกมันก็ไม่ทราบว่ามันจะไปเอาผิดกับใครได้ นะฮะ อืมนะคะถ้าคลาดเคลื่อนไปก็อันตราย